ของบ้านถึงก็ตกใจเมื่อเปิดประตูเข้าครั
แขกไม่ได้รับเชิญตัวเบ้ง
รออยู่ในครัวเลยนะฮะต้องเรียกกู้ภัยมาเชิญตัวออกไป
ถ่ายซิว่าตัวอะไรนี่
วิ่งไป วิ่งไปวิ่งมา พี่เฮ่ของน้อง
วิ่งไปวิ่งมาแบบนี้เลยนะครับเนี่ยตัวเงินตัวทอง
หรือว่าชื่อจริงถูกต้องเขาตัวเฮียเนาะ
ลงมาเข้าครัวที่บ้านเล็กที่ ยี่สิบหกทับหนึ่ง
เขาก็ตะเกียกตะกายหนีเจ้าหน้าที่กันจ้าละวันเลยนะ
เมื่อเจ้าหน้าที่ป่อเต็กตึงยกพลมาล้อมจับตัว
โดยนางยุภาคำหอมเจ้าของบ้านเล่าให้ฟังว่าได้เปิดประตูบ้านออกมาที่ครัว
แล้วมาเจอตัวเงินตัวทองตัวใหญ่เบ้งตัวนี้นะครับ
ไต่ขึ้นลูกกรงเหล็กดัดอยู่ในครัว

เขาไม่อยากอยู่หรอกนี่กลัวทำอาหารไม่เป็น ไม่ใช่เขากลัวคน เขากลัวคนเมื่อกี้คุณเห็นเขาอะไรตะเกียกตะกาย อืมคือเจ้าของบ้านก็ตกใจ ตัวเงินตัวทองก็ตกใจฮะไม่รู้ใครจะทำอะไรกันนะครับดังนั้น เขาตะเกียกตะกายจะออกทางหน้าต่าง
ก็เลยต้องพึ่งหน่วยกู้ภัยมาดูเชิงตัวเงินตัวทองกันก่อน

เจ้าหน้าที่ก็ใช้อุปกรณ์จับตัวเงินตัวทองเนี่ย
เพื่อนำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติได้
คือเขามาจากไหนนะเพราะว่าอยู่ในตัวเมืองด้วยบ้านนี้อืม
ตัวใหญ่ ตัวอ้วนปัก